ความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งหายนะนะคะ
กระบะคันหนึ่งที่ฉะเชิงเซาฉันไม่แน่ใจต้องการที่จะกลับรถกระทันหัน

แต่ทำพฤติกรรมแบบนี้คุณจะทำไม่ได้
เพราะคนอื่นเขาได้รับความเดือดร้อน
ลักษณะคือเหมือนว่าจะกลับรถ
แล้วมอเตอร์ไซค์ที่ตามมาเขาชนกลางลำเลยค่ะคุณผู้ชมเหตุ
การนี้ มอเตอร์ไซค์คนขี่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บไปดูกล้องวงจรปิดกันค่ะ ร่วมสนับสนุนให้ฮีโร่ของเรามีอุปกรณ์ เปิดเติม
เนี่ยอย่างที่บอกค่ะนี่คือหนึ่งแหละประมาทเห็นชัดเจนเลยนะคะ
คุณทำอะไรอะคุณขับรถกระบะเนี่ยคุณทำอะไร นั่นไง
เออ สุดท้ายพี่มอเตอร์ไซคันนี้เขาชนนะเขาได้รับบาดเจ็บนะคะ
ถึงบอกไงว่าอำเภอใจแต่จริงเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดที่อำเภอใจนะ
เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซาคุณผู้ชมอำเภอบางปะกงค่ะ
เกิดขึ้นสักประมาณห้าโมงเย็นวันที่สี่สิบสองเมษายนที่ผ่านมาก็คือเมื่อวาน
ขับมาทางถนนผ่านหน้าหมู่บ้านจู่ชุมพลก็ไม่รู้คิดอะไรค่ะ
จังหวะเดียวกับคนขี่มอเตอร์ไซค์ชื่อว่าคุณชูศักดิ์แซ่จุ้งอายุสิบเก้าปี
กำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปส่งของให้กับลูกค้า
ชนเข้าด้านข้างอย่างจังแบบนี้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
อย่างที่บอกไปค่ะคุณคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
หนังหุ้มเหล็กแน่นอนโอกาสความเสียหายมันเยอะกว่าอยู่แล้วนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะกู้ภัยฉะเชิงเซาลงพื้นที่
นี่ค่ะก็ต้องไปปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วนำตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์คุณชูศักดิ์เนี่ย

ส่วนตำรวจสภบางประกงบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำทั้งสองฝ่าย
แล้วหลักฐานชิ้นโบแดงชิ้นสำคัญ
เราได้เห็นนี่แหละค่ะก็เต็มอะ
ว่าคนขับรถกระบะเนี่ยคือผิดเต็ม
แล้วเห็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยอาจจะไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยไหมแน่
แต่ที่มาก็คือรถกระบะคิดได้ยังไงจู่แล้วยูเทิร์น

วางแผนขับรถวางแผน ค่ะ นี่คือความประมาทล้วนๆเลยนะคะ